อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ตำรวจกระบี่ค่ะเขากำลังเร่งหาเบาะแสติดตามหัวขโมย
หัวขโมยอะไรนี้เนี่ยไปขโมยที่ไหนรู้ไหมคะ
โมยโรงเรียนเข้าไปในโรงเรียนแล้วขโมยเงินใครเงินเด็ก
ขโมยกระปุกออมสินยังไม่พอไปกินขนมจนหมดห่อด้วย
เก่งกับเด็กแล้ว นี่แหละตำรวจก็เลยต้องเร่งตามตัวหน่อยนะคะ
หัวขโมยรายนี้ค่ะตำรวจสพเมืองกระบี่รับแจ้งเหตุว่า
มีเหตุลักษัพเกิดขึ้นภายในโรงเรียนโภคาพาณิชนุกูลมูลนิธิตำบลกระบี่ใหญ่
จึงได้นำกำลังชุดสืบสวนไปตรวจสอบค่ะ ที่เกิดเหตุก็เป็นอาคารเรียนชั้นเดียว
ห้องอนุบาลด้วยนะอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งและหนึ่งทับสองนี่ไง
เหลือแต่ถุง ขนมอะกินแล้วยังอุตส่าห์ทิ้งถุงไว้ให้ดูต่างหน้าอีกอะ
มีร่องรอยถูกลื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายทั้งห้องเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของลิ้นชักโต๊ะครูประจำชั้น เบื้องต้นพบว่ามีเงินของครูประมาณ สามสิบ บาท
เก็บไว้น้อยดีนะไม่เก็บเยอะกว่านี้เก็บไว้ในโต๊ะเนี่ยก็หายไป
ทรัพย์สินอื่นอื่นยังอยู่ครบ บริเวณกลางห้องพบถุงขนมสภาพถูกแกะปากถุง
กินขนมข้างในจนหมดเกลี้ยงนอกจากนี้ที่สำคัญเลยเนี่ยคือกระปุกออมสินของน้องน้องอะ
เด็กนักเรียนถูกแคะเอาเงินไปหมดเลยนะคะเป็นกระปุกออมสินที่มีเงินของเด็กนักเรียนออมเงินเหลือจากการซื้อขนม
รวมรวมแล้วประมาณร้อยบาท จากการสอบถามนางที่วาพรธีรกุลพิสุทธิ์ครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง
และนางศิโรรัตน์จีวนันทประวัติครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับสองเนี่ยก็บอกว่า ตอนเช้าพอมาเปิดห้องเรียนเพื่อจะจัดห้องเรียน
ก็ตกใจคือประตูมันเปิดอ้าอยู่นะคะตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะหรือว่ามีใครมาเปิดประตูทิ้งไว้หรือเปล่า
ไม่ได้ล็อกกุญแจไหมแต่พอเข้าไปในห้องไม่ใช่แล้วล่ะ
ข้าวของในห้องถูกลื้อค้นกระจัดกระจายจึงเชื่อว่ามีคนร้ายแอบเข้ามาขโมยทรัพย์สินภายในห้อง
ก็เลยแจ้งให้ผู้บริหารโรงเรียนทราบนะคะรวมทั้งแจ้งตำรวจในพื้นที่เข้าตรวจสอบด้วย
ให้เร่งติดตามตัวคนร้ายรายนี้ค่ะซึ่งเบื้องต้นตำรวจขอภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อจะหาเบาะแสคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วนะโรงเรียนเขาก็มีติดตั้งกล้องอยู่
นะคะน่าจะได้ความคืบหน้าเร็วนี้ค่ะ